มีคลิปที่ต้องเรียกได้ว่า
เมื่อกี้พี่มิ้วอาจบอกแล้วว่า
คุณลุงคนนี้อาจจะออกกำลังกายมาเป็นอย่างดี

คุณลุงสตรองมากนะคะเหตุการณ์คนร้าย

ทำท่าว่าจะมาขอดูโทรศัพท์มือถือ
ทำเป็นจะดูเสร็จแล้วก็อะรีบ
แม่ ไม่รอดแน่ ไปแล้ว วิ่งจะขึ้น ขึ้นมอเตอร์ไซค์ค่ะทีนี้ เนี่ยยืนกด ๆอาอาใส่กระเป๋าวิ่งออกไป

โอ้โห ลากอะลากลงมาเลยอะ
เขาเรียกว่าพลังแรงมากจริงคือ
สังเกตแล้วว่าคุณลุงในคลิปเนี่ยผมขาวแล้วนะคะ แต่ว่า ใช่
ความไว คล่องแคล่วโอ้ดูสิ
คุณลุงคนเดียวเอาอยู่อะใช่ สุด ยอด สุดยอดจริงๆ อย่าประมาทนะคะ เขาเรียกว่า อย่าเขาเรียก อืมประเมินค่าคุณลุงต่ำโอ้โฮ ต้องยอมอะ นั่น คือเหมือนกับ
เห็นคุณลุงคุณป้าอยู่กันสองคนน่าจะไม่มีแรงอะไรอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ ดูค่ะ คุณลุงเนี่ย ดูจังหวะล็อกคอแล้วลากลงจากรถ
ใช่ไวมาก ดูสิแล้วกดลงกับพื้นจับมัดมือไพล่หลังเรียบร้อยคุณลุงดูหนังบ่อยปะเนี่ย ใช่ค่ะ
หรือคุณลุงอาจจะเป็นแบบมีศิลปะป้องกันตัว ตอน หนุ่ม เออ นั่นน่ะ สิ
ไม่แต่ว่าดูแล้วดูจากหุ่นคุณลุงแล้วแล้วดูจากลักษณะที่วิ่งออกไป
ค่ะแข็งแรงโอ้โหแบบกล้ามน้องกล้ามเนื้อยังดีอยู่
เขาบอกไหมคุณลุงมีอาชีพอะไรมาก่อนแน่
ไม่ได้บอกค่ะแต่ว่ารู้แต่ว่าขายโทรศัพท์มือถือเป็นเจ้าของร้านอยู่นี่แหละค่ะ
มีคุณลุงคุณป้าคนร้ายก็ขอดูมือถือหน่อยครับลุงนู่นนี่นั่นนะคะ
ปรากฏก็นี่แหละค่ะเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
ก่อนที่จะมีผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาให้ความช่วยเหลือค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยจากกล้องวงจรปิด
แสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสองทุ่มของวันเสาร์ที่ผ่านมา
แต่ไม่มีรายงานนะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน

ชาวเน็ตหลายคนก็สังเกตเหมือนกัน
ป้ายมุม ขวาของ ร้านข้างๆเนี่ย ค่ะ เออ

อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เวียดนามก็เป็นได้
ก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าคน เวียดนามก็ขี่มอเตอร์ไซค์เยอะ อืม
แล้วก็คนเวียดนามเนี่ยขยันทำงาน
อาจจะมีความคล่องแคล่วของกล้ามเนื้ออย่างเช่นคุณลุงแบบนี้นะคะ

ผู้ชายที่เขาเข้มแข็งและปกป้องเราได้